ของโควิด สิบเก้า เนี่ยต้องบอกว่าทุกๆอาชีพได้รับผลกระทบเกือบหมด
แล้วก็คือต้องปรับตัวอย่างช่างตัดผมที่นครสวรรค์ตอนนี้ก็ต้องปรับตัวเพราะว่าอะไร
เพราะว่าร้านก็ถูกปิดจากการที่ประกาศมาตรการเพื่อมาควบคุมการแพร่ระบาด
เขาก็เลยต้องปรับตัวว่าตอนนี้ไม่ต้องตัดที่ร้านแล้ว
ตอนนี้ช่างเนี่ยวิ่งรอกทำงานกันหัวเป็นน็อตตัวเป็นเกลียวเลยอะค่ะ
ที่เห็นนี้ก็ไม่ใช่ลูกค้าที่จะออกมานั่งตัดผมนอกร้านนะ
แต่เป็นบริการใหม่ของช่างตัดผมที่นครสวรรค์ที่เขาไปถึงบ้านเลยเนี่ย
นั่งตัดกันหน้าบ้านแบบนี้เลยนะคะแล้วก็ได้รับความนิยมสูงมาก
เพราะว่าคือคนอยากตัดผมจริงช่วงนี้นะคะ
หลังจากที่ลูกค้าเขาบอกว่าไปไม่ได้จริงร้านมันปิดหมด
จะไปตัดยังไงผมก็ยาวแล้วเนี่ยนะคะ
นายพานุวัฒน์สิงห์เรืองอายุยี่สิบปีช่างตัดผมชาวปากน้ำโพบอกว่า
ตัวเองเนี่ยต้องปิดกิจการชั่วคราวก็ตามคำสั่งที่ต้องปิดร้านตัดผมเนี่ยนะคะ
ก็เลยต้องเปลี่ยนรูปแบบมาบริการตัดผมถึงบ้านแทนตนเองจะมีการโพสต์
ก็นำอุปกรณ์ตัดผมเนี่ยวิ่งขึ้นรถไปบริการถึงหน้าบ้านเลย
สำหรับกลุ่มลูกค้านะคะมีทั้งเด็กเล็กวัยรุ่นผู้ใหญ่
ราคาก็ไม่แพงอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบถึงร้อย บาทเท่านั้น
ราคาเนี่ยที่บอกว่ามันไม่แพงเพราะอะไรเขาบอกว่าไม่กล้าคิดแพงจริง
เพราะไม่ได้เสียค่าไฟเองไปตัดนี่ก็ใช้ไฟลูกค้า
แล้วต้องการแบ่งเบาภาระลูกค้าด้วยนะคะเพราะแน่นอนว่าตอนนี้ทุกคนเจอหมดค่ะ
ผลกระทบจากพิษโควิดค่ะ